โอ้โหนี่เหรอถ้ำนาคาที่เขาพูดถึงโอ้โหสวยงามจริงแม่แต่เสียดาย
ปิดถ้ำไปซะแล้วแม่นักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยก็ไม่ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ก็เลยทำให้เดือดร้อนกันไปแบบนี้แหละค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะการที่เราจะไปท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาตินั้น
สิ่งสำคัญก็คือต้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไม่ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติด้วย
ทั้งนี้ทั้งนั้นนอกจากเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องของระบบนิเวศกันด้วยนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้ค่ะเพราะว่าในช่วงนี้หลายพื้นที่ยังคงฝนตก
การท่องเที่ยวทางธรรมชาติอาจจะไม่สะดวกนะคะมีพื้นที่ไหนบ้าง
ดูจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ในช่วงระยะนี้เตรียมรับมือกับฝนได้เลยค่ะวันนี้จะมีโอกาสเกิดฝนปะปลายกระจายกันไปตอนกลางของประเทศ
คือแถบภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางรวมถึงภาคใต้ด้วยปัจจัยสำคัญก็คือนี่เลยค่ะ
ร่องฝนสัญลักษณ์เส้นสีแดงสองเส้นพาดผ่านตรงนี้นะคะก็จะพาดบริเวณภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลาง
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อยอาจจะเป็นโอกาสดีสำหรับพื้นที่ที่ไม่ค่อยได้รับน้ำ
แต่ขณะเดียวกันค่ะภาคใต้ยังคงมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ผ่านมาอยู่ก็ทำให้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันมีคลื่นสูงมากหน่อย
ประมาณสักสามเมตรขึ้นไปชาวเรือควรงดเดินเรือในระยะนี้กันด้วย
มาดูเรื่องของโอกาสการเกิดฝนในแต่ละช่วงเวลาของวันนี้กันบ้างนะคะ
เช้าเช้านี้มีบางพื้นที่ค่ะที่จะมีฝนตั้งแต่เช้าเลย
ไม่ว่าจะเป็นอีสานตอนบนภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคใต้
แต่โอกาสที่จะมีฝนเนี่ยก็ต้องเป็นหลังเที่ยงไปแล้ว
นี่คือแถบจังหวัดจันทบุรีตราดนะคุณผู้ชมก็จะมีโอกาสเกิดฝนเลยล่ะค่ะ
ช่วงประมาณสักเที่ยงบ่ายโมงแล้วคล้อยบ่ายไปอีกสักประมาณบ่ายสาม
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนกระจายมาทางภาคตะวันตกนะคะแถบกาญจนบุรีเพชรบุรี
แล้วก็ราชบุรีกระจายขึ้นไปทางตอนบนของประเทศคือภาคกลาง
ภาคเหนือต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นเตรียมรับมือนี่ถือว่าซ้อมนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะคลื่นฝั่งอันดามันจะมีโอกาสมากกว่าสามเมตรอย่างไรก็ตาม
พร้อมรับมือกันให้ดีค่ะคาดการณ์สภาพอากาศประจำวันที่สิบห้า
กันยายนนะคะภาคเหนือภาคอีสานฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่
แล้วเมื่อวันที่สิบแปดกันยายนเป็นต้นไปนะคะจะมีพายุลูกหนึ่งพัดเข้ามาจากทาง
ลิปปินส์ค่ะรวมถึงมีปัจจัยจากหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นคล้อยลงมา
ทำให้บริเวณภาคตะวันออกภาคอีสานภาคกลางภาคใต้และภาคเหนือ
มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นมากถึงร้อยละเจ็ดสิบได้เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังกันอย่างเต็มที่
อบพยพข้าวของเอาไว้นะคะเตือนภัยกันเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ
ถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะส่วนช่วงกลางวันจะร้อน
หลังเที่ยงไปแล้วค่ะเริ่มมีฟ้าครึ้มในบางพื้นที่
โอกาสที่จะมีฝนก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้งหมดทั้งมวล
นี้ก็เป็นการคาดการณ์เอาไว้เตรียมพร้อมล่วงหน้า
ท่านใดที่ไม่ได้ติดตามข่าวสารสามารถกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวได้
ทุกเช้าและเย็นของทุกวันเพื่อการเตรียมพร้อมรับมือ
ส่วนใครจะไปท่องเที่ยวนะคะก็ฝากกันด้วยถึงการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่มนุษย์รังสรรค์ขึ้นมาหรือว่าธรรมชาติจากธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่เราต้องดูแล
ฉะนั้นแล้วก็ต้องปิดแบบนี้อดไปเที่ยวกันเลยนะคะ